ประจำเหมือนเช่นเคยนะครับยังคงมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลมาให้ทุกท่านนั้นได้ตื่นเต้นระทึกขวัญกันเหมือนเช่นเคยครับและก็ต้องบอกคุณผู้ชมทุกครั้งนะครับว่าทุกเรื่องที่คุณผู้ชมจะได้ฟังในต่อไปนี้คุณผู้ชมต้องใช้ดุลยพินิจและก็
จารณญาณในการรับฟังด้วยครับเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอยากให้ทุกท่านได้ฟังในทิศทางของความบันเทิงนะครับและในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราต้อนรับนักเล่าเรื่องผีจากโซเชียลอีกหนึ่งท่านที่เขาเคยสร้างชื่อเอาไว้
และวันนี้นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อย
ต้อนรับคุณฟ้าครับสวัสดีครับคุณฟ้า

แล้ววันนี้ประสบการณ์อีกหนึ่งเรื่องที่คุณฟ้าจะมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกัน
ชื่อเรื่องอย่าเกมโชว์ในสมัยก่อน มาตามนัด

เออมาเล่าให้กับเหล่าบรรดา

เรื่องนี้ถ้าจะนับก็ประมาณ สี่สิบสอง ปีได้
เราเข้านะคะ เพราะว่าตอนนั้นลุงบอกว่า
เป็นช่วงที่แกเป็นเจ้าเพศพอดีอายุยี่สิบห้า
ครับ แกทำหน้าที่เป็นเรือรากจุงอะค่ะ

ไปส่งที่ท่าข้าวกำนัน
เรือลำใหญ่ที่เราเคยเห็นกันมีสองสามลำต่อกัน
ใช่ค่ะของลุงเขาเป็นหน้าที่เรือนำ
เรือจุงอีกทีนึงแล้วก็จะมีเรือข้าวสารข้าวเปลือกตามหลัง
แต่เที่ยวนั้นที่ไปมันเป็นเที่ยวน้อยมีแค่สี่ลำ
เขาก็เลยมีคนช่วยในเรืออยู่อีกสามคน
ก็มีลุงนัทลุงสิงห์แล้วก็ลุงดำ
ลุงนัทนี่จะอายุน้อยสุดอายุ ยี่สิบห้า

สิบเก้า สามสิบ ช่วงเดินทางไปนี่คือปกตินะคะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ช่วงขากลับเนี่ยเครื่องเกิดเสีย

เลยต้องจอดหยุดพักที่หมู่บ้านนึงหมู่บ้านเล็กไม่ได้ใหญ่มาก
แล้วด้วยความที่หมู่บ้านเล็กอะค่ะอุปกรณ์ที่จะซื้อในหมู่บ้านมันไม่มี

ใช่ค่ะมันไม่มีมันใช้เวลาเดินทาง
จากตัวหมู่บ้านเล็กเนี่ยเข้าอำเภอมันไกล
ลุงสิงห์กับลุงดำก็เลยให้ลุงนัทเฝ้าเรือไว้
ส่วนตัวลุงสิงห์ลุงดำเนี่ยนั่งรถสองแถวเข้าตัวเมือง ครับ
ช่วงนั้นลุงสิงห์ลุงสิงห์ลุงดำเข้าตัวเมืองแล้วเหลือลุงนัทอยู่คนเดียว
แกก็ว่างไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าเรือแต่ละดำที่บรรทุกเข้าสารเนี่ย
เขาจะมีคนอยู่ของเขาอยู่แล้วครับส่วนเรือเรือนำเรือลากเนี่ย
ลุงนัทดูแลอยู่ของแกแกอยู่คนเดียว
แกก็เลยรู้สึกเหงาไม่รู้ทำอะไรแล้วแถวนั้นน่ะ
หมู่บ้านนั้นเขากำลังมีงานวัด
ซึ่งออกไปประมาณกิโลถึงสองกิโลค่ะจะมีงานวัด
ลุงนัทก็เลยคิดว่าคืนนี้ไปเที่ยวงานวัดดีกว่า
แกก็ออกเดินทางไปเที่ยวงานวัดเดินไปถึงงานวัดเที่ยวเต็ดเตรของแก
แล้วช่วยด้วยต่างจังหวัดเมื่อสี่สิบกว่าปีไม่มีไฟทางเลย

ใช่ไฟทางจะไม่มีแล้วเมื่อก่อนมันก็คือแค่ตลาดเลย
จากตลาดเนี่ยจะเป็นทุ่งนาและทุ่งอ้อยทุ่ง พวกกล้วยที่ปลูกเลาะข้างทางอะไรเงี้ย
ไฟไม่ต้องพูดถึงไม่มีมืดตื้อตลอดทางเลยค่ะ
ไอ้ตอนไปมันสนุกไงใช่มันคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปงานวัด

จะกลับกลับยัง มันดึกกลับยังไงดี มันดึก
ก็เดินเดินไปตอนแรกก็จะมีแค่สองสามคน
แต่พอเริ่มแยกกันไปแยกกันไป
เหลือแกคนเดียวแล้วที่แกจะต้องไปโป๊ะ
แกก็พยายามมองมองเห็นไกล
เห็นเหมือนคนแบกแบกของขายอะค่ะ
ไอ้พวกหาบหาบเร่หาบเร่
แล้วก็เขามีตะเกียงอยู่อันหนึ่ง

ผมขอไปด้วยไปทางผมไหมครับ
เขาก็หันมามองเป็นผู้หญิง
รุ่นน่าจะประมาณรุ่นน้องของน้องนัทอีกทีหนึ่ง

ช่วงแบกระหว่างทางไปเนี่ยแกก็คุยกัน

ถ้าอายุราวนั้นก็คือคุณป้าศรี

แล้วถามว่าป้าศรีขายอะไร อืม

อ่านะคะเขาขายอยู่ที่งานวัด

ทางขวาเนี่ยจะไปท่าโป๊ะใหม่
ทางซ้ายเนี่ยคือท่าโป๊เก่า

มันห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรได้

ศรีผู้หญิงคนเดียวมันอันตราย

เลยจากท่าไม้เก่าไปมันไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบเมตรเนี่ย

เขาก็จะมีตะเกียงเจ้าพายุตั้งอยู่

เอิ้นชอบป้าศรีระหว่างทางอะไรอย่างนี้

ก็ขายอยู่ที่เดิมแหละ อ่า ครับ
อยู่ตรงคล้ายกับที่เขา
แจกแผ่นเปียวทองให้คนไปติดอะค่ะ

ลุงแกคงเห็นว่าคนมีคนแปลกหน้ามานั่ง

เดินออกมามองตรงกางเกงเจ้าพายุ

เสร็จแล้วหันไปจนถึงเช้าขึ้น

ตกประมาณสักห้าโมงเย็น

ไปรอที่งานวัดเหมือนเดิมนะคะ
แกก็ไปนั่งลอยตรงที่เขาขายทูบเทียน

คนอื่นแซงแกก็เดินทั่วงานเลยดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่อะไรมีอะไรบ้างหาป้าศรีไม่เจอ
หาป้าศรีไม่เจอจนถึงสามทุ่มหมดกำลังใจแล้วหาไม่เจอ
ก็เลยเดินทางกลับว่าจะไปดักรอที่โป๊ะที่เคยเจอ เดี๋ยวยังไงก็ต้องเจอนะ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

ลุงสิงห์ก็คุยแซวเอ้ยจะเอาไปบ้านด้วยหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยพอแซวก็ได้สักพักหนึ่งน่าช่วงนั่งคุยอะ ก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งเดินมาตบบ่าลุงนัก นุ่ม แล้วก็ตกใจครับ หนุ่มใช่ที่ไปนั่งที่ท่าโป๊ะเก่าเปล่า
ลุงนัทก็บอกอ๋อผมผมครับผมไปนั่งมาครับ
เขาบอกว่าหนุ่มไปนั่งกับใครมาเห็นไปนั่งอยู่คนเดียวมานานแล้วเนี่ย
ลุงนัทก็เงียบเปล่านะครับผมอยู่กับแม่ศรี
พอพูดคำว่าแม่ศรีเท่านั้นแหละอาแปะปล่อยกาแฟลงทิ้งเลยไอ้ยาเอาอีกแล้วอะ
ก็พูดอย่างเงี้ย เขาบอกอายาเอาอีกแล้วอะ
ลุงสิงห์ก็หันมาถามว่ามีอะไรเหรอลุง
อจะบอกหนุ่มว่ามองหนุ่มมาสองวันแล้ว
เห็นหนุ่มนั่งเพ้อคุยอยู่คนเดียวอยู่ตรงนั้นน่ะตรงโป๊ะนั่นนะตรงโป๊ะนั้นนะคะ
เห็นแค่ลุงคนเดียว ไม่เห็นแม่ศรี อืม
เขาก็ถามว่าลุงคุยลุงคุยกับใคร อ่านางก็ว่าชื่อแม่ศรี
ไอ้ที่ขายข้าวเกลียบพองใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ อืม
บอกว่าใช่ครับเอาแปะเดินหนีก่อนเลยเดินหนีเอาชามเอาอะไรไปเก็บ
ก็บอกว่ามีอะไรหรือเปล่าลุงเอออยากจะบอกว่าไอ้สีมันน่ะถูกฆ่าข่มขืนตายที่นั่นน่ะนานแล้ว ไม่ได้ตายแบบว่าด้วยธรรมชาติ ด้วยนะโอ้ ใช่และที่ที่ยังที่ยังอยู่ตรงนั้นแล้ว
ทุกคนไปเจอเพราะว่าคนต่างถิ่นไปฆ่าเขาไว้
มันไม่ใช่คนในพื้นที่ ครับและหลังจากนั้นอีกสองปี
ยายศรีก็เฮียนโดยใครที่มาจากต่างถิ่นน่ะ
โดนฆ่าจมน้ำตายตรงนั้นไปแล้วโดนฆ่าไปแล้วสองศพ ครับ
ปีละศพ โดยก็ยังหาตัวไม่เจอว่าใครฆ่า
ว่าเป็นคนต่างถิ่นทั้งหมด ต่างถิ่นหมดเลยและจะมาแบบเนี้ย
แบบที่ลุงเห็นเนี่ยทุกครั้งเลย โอ้
แต่สองคนนั้นอะลุงไม่สามารถช่วยได้แต่วันนี้ลุงเห็นเอง ครับ
จะเป็นวันที่สามแล้วลุงก็อยากจะเตือนว่าอย่าไปนะ
พูดอย่างนี้เท่านั้นแหละลุงนัทแกก็สั่นเลย
แกบอกว่าลุงลุงคนนั้นก็ถามอีกว่าไปนัดเจอกันอีกไหม
บอกนัดเจอกันอีกอาญาคราวนี้อาแปะเดินตรงมาเลยอะ
เก็บนาอยู่ไม่ได้นะอยู่อยู่อยู่ตื้อตายนะหรือตายนะ
อย่างเงี้ยก็ลุงนัทลุงสิงห์ก็ทำไงอะ
ยังซ่อมไม่เสร็จอะ กว่าจะเสร็จก็เกือบทุ่มหรือสองทุ่มแล้ว
มันจะขับเรือตอนกลางคืนไม่ได้ ยังไงก็ต้องค้างคืนที่นั่น อืม ครับ
เขาก็เลยได้แต่บอกว่าเอาตัวรอดนะลุง อ่าทีนี้ทั้งวันทั้งคืนจิตใจไม่อยู่กับที่แล้ว
กลัวไปแล้วสั่นสั่นลุงนัทสั่นทั้งวันเลยจนลุงสิงห์ลุงไรซ่อมรถแล้ว
ซ่อมไอ้ซ่อมติดรถโทษทีซ่อมเรือจนเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่าอะ
คืนนี้เดี๋ยวจะช่วยมึงก็คือด้วยลุงสิงหลุงนัทเขามีของมาติดตัว
ก็เอาพระให้บ้างล่ะเอาผ้ามาห่มคอยดูน้องให้อืม
ตอนตกกลางคืนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ลุงนัทสั่น สั่นอยู่ในผ้าห่มอย่างเดียวเลย
เอาผ้าห่มคุมหัวแล้วตะโกนว่าไม่ไปกูไม่ไปกูไม่ไปอยู่อย่างเงี้ย
กูไม่ไปไม่ไปลุงสิงห์กับลุงดังก็เดินทั่วเลยค่ะ
มองหาว่ามีใครมาเรียกไหมลุงสิงห์กับลุงดำหาไม่เจอแต่ตัวลุงนัทคนเดียวที่แบบสั่น
แล้วก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปกูไม่ไป ไม่ไม่พี่ผมไม่ไปอย่าเอาผมไปอะไรอย่างเงี้ย
จนหกโมงเช้าอะ ลุงสิงห์ลุงดำว่าเช้าแล้วนะ
เดินทางได้แล้วมึงตื่นเถอะไอ้ไอ้นัทมึงตื่น ก็ไปดึงผ้าห่มลุงนัทมา อืม
โอ้โหลุงนัทผมล่วงล่วงลงมาจากหัวหมดเลยอะพี่

เอาสภาพลุงนัทไปอย่างนั้นเลย

เอาลุงนัทไปหาวัดน้ำมนต์
แล้วก็ไปทำบุญต่างนานา

ลุงนัทกว่าจะกลับสภาพคืนที่เดิมได้ โอ้โห
ถามว่าลุงนัทเมื่อคืนตัวนั้นเป็นอะไร
เขาบอกว่าทั้งคืนเลยได้ยินเสียงพายเรือมาก่อน
แล้วก็เรียกลุงนัทว่านัทพี่นัท

พี่นัทนัดหนูไว้พี่นัทอยู่ไหน
แล้วก็เรียกพี่นัทจากตอนแรกก็เสียงหวาน

เสียงเริ่มดังเหมือนคนอาฆาตอะ

เสียงมึงจะไปไหนใส่อย่างนี้

ไอ้นัทมึงนัดกูไว้
ไปไหน มึงจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วด้วยความที่ของในเรือมันมี

เขาบอกได้ยินเสียงพายเนี่ยรอบเรือเลย

มีลุงนัทคนเดียวที่เห็นที่ได้ยินเสียง

แบบสั่นทั้งตัวทั้งอะไร

ครับลุงสิงห์กับลุงดำก็เลยให้ดูว่า

คือคืนนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัว

ลุงนัทไม่ได้ไปเล่าเรื่องนี้

แล้วก็อาแปะร้านกาแฟได้ยิน

ไม่รู้ว่าคืนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา

และมันจะเป็นรอยซ้ำกันเหมือนเดิม

ต่างถิ่นไปนอนความตายที่นั่นเป็นผู้ชาย

เริ่มแรกจากการมาผูกสัมพันธ์ก่อน
คุยดีดีด้วยทำให้
คนต่างถิ่นรู้สึกว่าเฮ้ย

แต่ผลสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะลงเอย

เหมือนเขากำลังรอการแก้แขน
ใช่ค่ะเพราะเหมือนกับว่าเขาหาคนที่ฆ่าเขาไม่เจอ
เพราะเป็นคนต่างถิ่นเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนมากไม่ใช่คนที่ที่นั่นที่จะไปเจออย่างนั้น

ตอนแรกมาผมแอบอมยิ้มฟังเรื่องนี้
เออมันเป็นความรักของหนุ่มสาวในสมัยก่อน

เฮ้ยโชคดีมากที่ลุงนัทรอดมาได้
ใช่ค่ะหลังจากนั้นลุงนัทก็ไม่ทำเกี่ยวกับเรือจุงอีกเลย

คือต้องบอกว่าผมเคยเห็นหน้าเรือจุงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ไหมก็จะเป็นเรือลำเล็กนะครับ
แล้วก็ลากเรือลำใหญ่
ที่บอกว่าใต้ท้องเรือเขาจมลงไปลึกนะครับ

เขาบอกว่าการลากรอบนึงนี่ใช้เวลานานมาก หลายวัน

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องผ่านตามสถานที่ต่าง
และแน่นอนว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้โอกาสที่เรือมันจะเสีย

อยู่ที่ว่าตอนนั้นไปจอดซ่อมบำรุงรักษามันที่ไหนซะมากกว่า
ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ โอ้โหมาตามนัดนี่คือตีความหมายได้สองอย่าง

หรือมาตามลุงนัทก็ได้ ใช่ค่ะ
คุณฟ้าเวลาเขาเล่าเรื่องเนี่ย
เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของเขา

เรื่องของมาตามนัด

วันนี้สถานีผีดุของเรา
ขอบคุณคุณฟ้าที่มาเล่าประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้กับชาวสถานีผีดุได้ฟังกันนะฮะ

เอาละครับเวลาหมดหมดเวลาครับ
สถานีผีดุของเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

เป็นช่วงที่เรายังคงรวบรวม
เอาเหล่าบรรดานักเล่า

พร้อมกับเห็นหน้าเขาแต่ละคนด้วย

ในส่วนของไทยรัฐออนไลน์ครับ

ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านครับ